มาดูเรื่องผัวเมียกันต่อดีกว่านะคะ
คู่นี้เขาอยู่กินกันมาเก้าปี
สามีเนี่ยนะเขาก็แบบใช้แบบวิชาแฮคเกอร์
สืบเข้าไปในเฟซบงเฟซบุ๊กเห็นแชทเมีย
นัดกันไปกินหมูกระทะกับชายหนุ่มคนหนึ่ง
ปรากฏว่าตามไปถึงที่เห็นภาพบาดตาบาดใจทนไม่ไหว

ไอ้ย่า ยังเดือดคุณผู้ชมค่ะ

สถานที่เกิดเหตุไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะคะ

ถูกต้องนี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
พี่ผู้ชายเสื้อส้มเนี่ยฝ่ายผัวนี่นะ
บุกไปตามเมียเมียเขาเสื้อขาว
ไปถึงที่เลยเป็นห้องเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดค่ะ
ไปถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะผลักประตูเข้าไป
แล้วก็คว้าเอาหม้อกระทะไฟฟ้าน้ำมันกำลังเดือดปุดเลย
สาดเข้าใส่พี่ผู้ชายเสื้อสีดำ

เสื้อดำนี่นะเป็นชู้กับเมียตัวเองแน่
แต่ว่าอีกฝ่ายไม่ตอบโต้ตามคลิปเลยนะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับ นายวินนามสมมุติแล้วกัน
อายุสามสิบแปดปีค่ะเป็นอดีตสามีแล้วแหละ
ตอนนี้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาหย่ากันแล้วนะ
เขาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันมากับครูสาวคนหนึ่งเนี่ย
แต่งกันมาเก้าปีแล้วมีลูกกันสองคนนะคุณผู้ชม
เสื้อขาวนี่ไม่ใช่นะเสื้อขาวนี่นักข่าวเรานะ
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากที่เขาระแคะระคายว่า
เมียเขานี่นะเป็นครูอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
มีใจให้ชายอื่นหรือเปล่านะฮะ
กลับบ้านหลังมากลับบ้านช้านะฮะ
อันนี้บาดแผลที่พี่ผู้ชายคนนั้นโดนสาดน้ำร้อนไปนะ
พบว่าเมียเนี่ยไม่ได้ไปแค่ศูนย์เด็กเล็ก
แต่ไปโรงแรมไปทำไมสองทุ่มถึงตีสี่นะฮะ
และไปเจอในไลน์ของเมียอีกมีแชทพูดคุยเชิงชู้สาวกัน
กับผู้ชายเสื้อดำนามสมมุติผู้ชายเสื้อดำนี่นะ
ในวานามสมมุติเป็นคนเดียวกันที่นั่งกินหมูกระทะ
นี่แหละคุณผู้ชมครับคุณพี่สามีคุณพี่ผัวนี่นะ
บอกว่าเก็บข้อมูลมาสักพักแล้วตัดสินใจถามเมียไปตรงตรง
บอกว่าเธอเป็นชู้กับนายวาหรือเปล่าแต่ว่าเมียเขาปฏิเสธค่ะ
ก็อ้างว่ารู้จักกันเฉยซึ่งทางฝ่ายครูสาวนี่นะ
เคยคุกเข่ากราบขอโทษมาแล้วด้วยทางอดีตสามีเนี่ยเขาบอกแบบนั้นนะฮะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนอันนี้เป็นภาพเก่านะ
คือเคลียร์ใจกันมาแล้วรอบนึงกุมมือคุกเข่าขอโทษว่าเออฉันไม่ได้ทำนะ
อย่าเข้าใจผิดนู่นนี่ก็ว่ากันไปเคลียร์เหมือนจะจบกันไปแล้ว
แต่เหมือนเขาก็ยังระแคะระคายอยู่คุณผู้ชม

คุณพี่ก็เลยแอบล็อกอินเข้าเฟซบุ๊กของครูสาวคนนี้
ไปเจอข้อความที่คุณครูนี่นะ
ส่งไปหากลุ่มเพื่อนชวนกันมากินหมูกระทะด้วยกัน
ก็มีภาพแนบมาเนี่ยสองสามภาพมานะ
ซึ่งในรูปมันมีผู้ชายเสื้อดำก็คือนายวาอยู่ด้วย
เอาล่ะอยู่ไม่สุกแล้วเธอจะกินหมูสุกแต่ฉันไม่สุกแล้วนะ

ไปถึงก็นั่นแหละค่ะเห็นภาพบาดตาบาดใจ
กับผู้ชายคนใหม่ที่คิดว่าเป็นชู้เนี่ยสติหลุดคุณผู้ชม
แล้วที่เจ็บไปกว่านั้นเขาบอกว่าเมียเขาเนี่ยนะ
ปกป้องนายวาไปปกป้องชายเสื้อดำ
เข้าไปกอดเนี่ยเอาตัวไปกันแล้วกอดต่อหน้าต่อตาเขา
โอ้โหป้อนหมูกระทะกันยังไม่พอนี่ไปกอดต่อหน้าเขาอีก

เขาบอกโอ้โหมันเจ็บยิ่งกว่าตอนอ่านแชท
หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่พูดคุยกัน
ทางครูก็ปฏิเสธความสัมพันธ์
ครูบอกว่าครูไม่ได้เป็นชู้กับนายวา

แล้วก็เลยขอยุติความสัมพันธ์กับพี่วิน

พี่วินก็เลยตัดสินใจฟ้องหย่าค่ะ

คุณครูเนี่ยจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินแสนสามนะฮะ
แล้วก็มีการเอาคลิปส่งให้เพจเฟซบุ๊ก
นายวินบอกว่าเพราะว่าอะไร
เห็นว่าอดีตเมียเนี่ยยังเป็นครูอยู่ไง
ก็ร้องเรียนแล้วไงว่าคนแบบนี้ไม่ควรเป็นครู

แต่คุณผู้ชมใจเย็นดูข่าวไทยรัฐเรา

อดีตภรรยาเนี่ยนะเธอยืนยันว่าวันเกิดเหตุ
เธอไม่ได้กอดปกป้องนายวาเลย
เอาตัวไปขวางก็โอ้โหผัวมาเดือดขนาดนั้นอะ
เดี๋ยวทำร้ายคนอื่นมันจะอันตรายกันไปใหญ่
ส่วนเงินที่จ่ายในการหย่าที่บอกแสนสาม
ยืนยันนะไม่ได้จ่ายเพื่อยอมรับผิดเรื่องมีชู้
แต่จ่ายเพื่ออยากจะได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
และที่สำคัญครูมิ้นบอกว่า
ทำอะไรนึกถึงจิตใจลูกบ้าง
คือถามว่าตัวบทลงโทษทางสถานที่เธอทำงานอยู่
เธอก็โดนมาแล้วจะเอาอะไรอีกนะคะ
ก็เอาเป็นว่าให้เคลียร์กันจบแต่โดยดีแล้วกันนะอันนี้เป็นคลิปเก่านะเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาเคลียร์กันไป
แล้วคุณผู้ชมนะแต่ทั้งที่ฝ่ายชายเขาบอกว่าผลเนี่ยยังไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการเขาก็เลยเอาคลิปมาลงซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ่าฝ่ายผู้ชายเสื้อดำเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็น
ถ้ายังไม่จบแบบนี้ทำให้เขาเสียหายปล่อยคลิปปล่อยแชร์แบบนี้